กลุ่มแก๊งยากูซ่านะคะเป็นตำรวจตมร่วมกับตำรวจญี่ปุ่นค่ะ
สามารถนำกำลังเข้าจับกลุ่มหัวหน้าแก๊งยากูซ่าที่ก่อเหตุการโชคทรัพย์ไป
มูลค่ากว่าหกร้อยล้านเยนเลยนะคะก็สามารถจับตัวได้แล้วค่ะ
นี่เป็นวินาทีที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพร้อมกับตำรวจญี่ปุ่น
นำกำลังเข้าจับกลุ่มนายชูเฮโยชิซาว่าวัย สามสิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวหน้าแก๊งยามากุจิ แก๊งยากุซ่าที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นค่ะ
โดยเป็นการเข้าจับตัวภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านซอยประชาอุทิศ หนึ่ง
ที่ตำรวจพบข้อมูลว่านายชูเฮเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ

สากลในความผิดเกี่ยวกับการขู่กรรโชก
ช่อกงอัธยากรรมทางคอมพิวเตอร์
และความผิดในลักษณะองค์กรอาทยากรรม
โดยนายชูเฮหลบหนีเข้ามากบดานในประเทศไทยได้นานกว่าหนึ่งปีแล้ว
หลังจากที่รวบตัวได้ก็นำตัวไปตรวจค้นที่พักภายในคอนโดมิเนียมย่านพระรามเก้า
ก็พบหนังสือเดินทางหมดอายุหนึ่งเล่มค่ะ
จากการสืบสวนทราบว่านายชูเฮมีหน้าที่เปิดบริษัทด้านการเงินบังหน้า
เพื่อกันโชคทรัพย์จากประชาชน
โดยมีผู้ตกเป็นเหยื่อกว่า หกร้อย คน
มูลค่าความเสียหายสูงถึงหกร้อยล้านเยน
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
และยังมีการกระทำผิดกฎหมายอื่น
ซึ่งอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดด้วยค่ะ

ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบอกว่า
แก๊งของนายชูเฮถูกตำรวจญี่ปุ่นทลายสำนักงานใหญ่
ที่เป็นที่ตั้งบริษัทที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นไป

และจับสมาชิกได้ถึง สามสิบหก คน
ส่วนตัวนายชูเฮเองได้เดินทางเข้าออกประเทศไทย
ระหว่างปี ห้าหก จนถึงปัจจุบัน

จนสุดท้ายพบว่าแต่งงานกับหญิงไทย
จนกระทั่งถูกตำรวจจับค่ะ
ทางนี้ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเห็นว่า
นายชูเฮเป็นภัยต่อราชอาณาจักรไทย
ดังนั้นก็จะมีการเร่งผลักดันออกนอกประเทศให้ได้เร็วที่สุด
และขยายผลหาสมาชิกแก๊งคนอื่น
อาจเข้ามากบดานในประเทศไทยต่อไปด้วย